คุณผู้ชมคะก็มีในมุมของนักวิชาการนะคะ
พยายามที่จะหาทางออกให้กับสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนี้นะคะ
มีทั้งในส่วนของเวทีการเสวนา มีการแสดงความคิดเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ
อาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลค่ะอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
นำเสนอทางออกเจ็ดข้อให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาค่ะ
อาจารย์ปริญญาบอกว่าตามที่นายกรัฐมนตรีขอให้มีการถอยคนละก้าว
เพื่อแก้ไขปัญหาการชุมนุมที่กำลังกดดันรัฐบาลมากขึ้นเรื่อย
โดยพลเอกประยุทธ์แถลงว่าจะนำข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
เข้าสู่การหารือของรัฐสภาในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
ส่วนตัวเห็นว่าเพื่อประโยชน์ในการถอยคนละก้าว
พลเอกประยุทธ์ในฐานะนายกรัฐมนตรีควรต้องเป็นผู้นำในการถอย
มีข้อเสนอเจ็ดข้อตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
หนึ่งคือแก้ปัญหาต้องแก้ที่ต้นเหตุ
ซึ่งต้นเหตุของการชุมนุมคือการสืบทอดอำนาจของคอสช.

แก้ปัญหาต้นเหตุ

ไม่ใช้วิธีสลายการชุมนุมค่ะ อืม

ก็คือก็ถอยให้คนอื่นมาทำหน้าที่แทนก่อนนะแล้วก็ไปว่ากันเรื่องการร่างใหม่แก้ใหม่อะไรยังไงก็ว่ากันไปเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญนะครับ